ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับวันนี้เรายังคงเกาะติด

แต่ว่าเรื่องนี้ยังคงไม่มีความชัดเจนอยู่ครับ
และเมื่อสอบถามจากพนักงานที่ให้บริการอยู่ก็ได้ข้อมูลมาบอกว่า
บอกเพียงสั้นว่าต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด